ในหลวงราชการที่ เก้า ทรงห่วงใยประสบกนิกรชาวไทยมาตลอดพระชนชีพนะคะ
และยังมีพระราชจริยวัตรที่งดงามและเรียบง่าย อดีตหัวหน้าห้องเครื่องที่กองมหาดเล็กพระตำหนักจิตรลดาค่ะ
ได้เล่าถึงพระองค์นะคะว่าทรงเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งในความเป็นผู้นำและความกตัญญูค่ะ

ท่าน รับสั่งให้พวก คุณข้าหลวงไปซื้อปลาแซลมอนมาแล้วก็
มาทำถวายโดยที่ท่านมาสอนผมเอง ว่าทำแบบไหนแบบไหนทอดยังไง
ทอดเวลาเท่าไหร่อย่าให้สุกมาก
ทำสวายร่วมโต๊ะในค่ำนั้นเลย เพราะว่า สองพระองค์ ท่านเสวยได้นะ
สวยไปได้เยอะ แล้วก็มีความภาคภูมิใจเออทำทำทำสุดของท่านได้
ภาพความทรงจำเมื่อครั้งที่ได้มีโอกาสถวายงานสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
ส่งสอนการประกอบอาหารทั้งขาวหวานเพื่อประกอบเครื่องเสวย
ถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ถือเป็นความภาคภูมิใจ
และเป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตของชุมพลมัชชาอดีตหัวหน้าฝ่ายห้องเครื่อง
กองมหาดเล็กพระตำหนักจิตรลดา
ชุมพลเล่าว่าได้มีโอกาสรับใช้เบื้องพระยุคลบาทตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า
ในตำแหน่งผู้ประกอบเครื่องเสวยอาหารฝรั่งประจำสวนจิตรลดา
ถวายแด่พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ก่อนได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้ประกอบเครื่องเสวยให้กับสมเด็จย่า
ซึ่งต่อมาทรงพระเมตตาสอนสูตรอาหารต่างๆที่จะทำให้กับในหลวงรัชกาลที่เก้า
ยังมีโอกาสติดตามไปถวายงานประกอบเครื่องเสวยเมื่อคราวเสด็จพระราชดำเนินประทับพักแรม
มิพลอดุลยเดชทรงปฏิบัติต่อพระราชมารดาด้วยความกตัญญุตายิ่ง
ในช่วงนั้นน่ะ ที่วังสระปทุม ใช่ไหมฮะ สมเด็จย่าเนี่ย ท่าน
ท่านท่านประชวรอยู่ นะหลังจากการประชวรที่โรงพยาบาลศิริราช
แล้วกลับจากโรงพยาบาลศิริราชเสด็จกลับจากโรงพยาบาลศิริราชเพื่อมาพักฟื้นพระวรกาย
อย่างหลังจากแขกเฝ้าแล้วก็ เสด็จไปร่วมโต๊ะเสวย
หลังสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีสวรรคต ปี สองพันห้าร้อย
ชุมพลจึงได้ย้ายไปทำหน้าที่ประกอบเครื่องเสวย

ไม่ได้แตกต่างไปจากสามัญชนทั่วไป
โปรดอาหารประเภทปลาเป็นพิเศษ
เช่นปลากระพง ปลาตาเดียว และผักต่างๆ
ปีที่ได้มีโอกาสถวายงานรับใช้
ทำให้เห็นถึงพระราชจริยวัตรที่งดงาม เรียบง่าย
ไม่เคยเรียกร้องหรือตำหนิข้าราชบริพาร
และหลายครั้งที่ทรงงานจนลืมเป็นห่วงพระองค์เอง
บางทีท่านก็ทรงงานจนจนจนลืมเสวยเครื่องเสวย

ทำใบเครื่องเสวยทำใบแบบ

อาหารบางอย่างถ้าอุ่นได้มหาดเล็กก็จะอุ่น
บางอย่างมันบางอย่างมันอุ่นไม่อุ่นไม่ได้เนี่ย

ท่านก็ มันไม่ส่งที่ว่าต้องไปอุ่น
ก็สวยเลยไม่ไม่เคยเลยที่ท่านจะสวยอันนู้นนะ

อยาก เสวยอาหารฝรั่ง

ทอดหรืออะไรพวกนี้ท่านท่านไม่เคยเลยนะไม่ไม่ไม่เคยที่จะเรียกร้องว่าเออ วันนี้ทำให้นู่นให้ถวายให้หน่อยนะ
ทำอันนี้ให้ให้ให้ให้ทานให้เสวยหน่อยนะ ไม่เคยทำอะไรให้ท่าน

รู้สึกใจสลายเช่นเดียวกับคนไทยทุกคน
แล้ว แต่วันนี้ตั้งใจทำเครื่องเสวย
ถวายแด่พระองค์ท่านอีกครั้ง
โดยเลือกสารวัตถุดิบที่ดีที่สุด
เช่นเดียวกับเมื่อครั้งทำประกอบเป็นเครื่องเสวย
เพื่อนำถวายเป็นพระราชกุศล
ด้วยเมนูแซลมอนสเต็กสลัดแตงกวาและปลากระพงนึ่ง

ตามสูตรของสมเด็จพระชนนี
ที่ทรงสอนเขาทำเป็นเมนูแรก
การหมักสเต็ก สเต็กปลาแซลมอน ก็
ใช้แค่เกลือไทยแล้วก็น้ำมัน
แป้งสาลีเนี่ยสาลีธรรมดาเลยนะ
คลุกกับแป้งหน่อยทากับเกล็ด

สลัดแตงกวาซึ่งเป็นสูตรของท่านเองนะ
ใช้แตงร้านปอก ผ่ากลางแล้วก็สไลด์
แช่น้ำแข็ง ให้กรอบเลย
ให้กรอบเข้าตู้เย็นไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
หลังจากนั้นเราก็มาส่วนผสมของ
น้ำสลัดเนี่ยสลัดแตงกวาเนี่ย

จะออกรสออกเปรี้ยวนำ
แล้วก็จะมา หวานหน่อยและเค็ม
คืนนั้นนะฮะ คืนก่อนที่จะสวรรคต
ที่มีข่าวว่า ท่านพระอาการไม่ค่อยดีเลย
แล้วก็มา มารู้สึกว่าจิตใจไม่ปกติแล้วผมนะ

ยาลักษณ์ท่าน ก็
ภาวนาอย่าให้ท่านเป็นอะไรไปเลย ประมาณสักบ่ายสามโมงกว่าๆเนี่ย
น้องๆที่ในวัง เขาโทรมาบอก
โทรบอกว่าท่านนั่นแล้วนะเป็นความรู้สึกที่แบบว่า
มันคล้ายๆกับหมดทุกสิ่งทุกอย่างอะไรแล้ว หมดกำลังใจที่ทำอะไรแล้ว
ที่ทำอาหารวันนี้นะครับ ใส่บาตรเนี่ย
ก่อนจะเข้าไปปฏิบัติงานเนี่ยนะครับมีความตั้งใจที่แบบ
ยังไงก็แล้วแต่ต้องทำงานถวายท่านจน สุดชีวิต
สุดความสามารถอยู่ท่านนานๆด้วยความภาคภูมิใจ
ก็คิดว่าชีวิตนี้ก็คง ไม่มีอะไรอีกแล้ว
ที่จะ ภาคภูมิใจไปมากกว่านี้